เราไม่กล้าทำเขาคงคิดว่าเราไม่

คือออกมาเปิดเผยตัวออกมา

โดนแน่ โดนแน่ คุยกับคนในครอบครัวยัง
คะ บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงถ้า

มีชื่อคนอื่น เป็นหลักฐานด้วย
ใช่ไหมคะ ก็ก็ตัวล่าสุดนี่แหละค่ะ

คือมันดูแล้วน่าจะเป็นชายและเป็นหญิง

ที่เขียนในใบนำฝากของธนาคารเนี่ย

ต้องขอโทษลูกค้าทุกคนเลยครับที่เข้ามา
ผมเกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตครับ
แล้วก็สงสัยก็คงเป็นผลที่เราซื่อสัตว
ผมคิดว่านะจะเป็นอย่างนี้

เรียกว่ารวมมิตรเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
คือวันนี้ไม่รู้จะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันดีนะคะ
แต่ว่าแน่นอนถ้าเอาในส่วนของข่าวดังช่วงที่ผ่านมา
ถ้ามารวมกันแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับลอตเตอรี่
เกี่ยวกับหวยหรือว่าพูดเต็มปากว่าหวยใต้ดินมาค่อนข้างจะถี่ใช่ไหมคะ
อย่างเรื่องล่าสุดวันนี้ที่คนติดตามกันก็ตกลงว่า
พ่อค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้ลูกค้าถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาท
อันนั้นตกลงจริงหรือไม่จริงนะคะ
เพราะว่าถูกเปิดประเด็นให้ตรวจสอบโดยชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะคะ
แต่ว่าก็พ่อค้าก็ยังยืนยันอยู่ว่าของจริงของจริงแน่
เดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องนั้นกันเอาเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานที่มานั่งคุยกับเรานะคะคุณสิริยากรวงชมพูนะคะ
ที่บอกว่าทราบดีว่าออกมาทวงเงินหนึ่งล้านจากเจ้ามือ
ทั้งที่ตัวเองซื้อหวยเถื่อนเนี่ยยังไงตัวเองก็ต้องโดนด้วย
แต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำมันผิดกฎหมายแต่ก็อยากให้มีความยุติธรรมในนั้น
เมื่อวานนี้นะคะคุณสิริยากรมานั่งกับเรา
แล้วก็กลับไปเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็มีข่าวออกมาสั้นเดี๋ยวเราลองคุยกับเธออีกครั้ง
เอาข่าวนี้ก่อนนะคะเมื่อวานเราเพิ่งคุยกัน
เราคุยกับคุณสิริยากรตอนนี้ค่ะคุณสิริยากรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
เรียบร้อยไปพบตำรวจแล้วก็ถูกส่งตัวขึ้นถึงศาล
แล้วก็ออกมาจากศาลแล้วเรียบร้อยถูกไหมคะ

ตกลงเรื่องราวเฉพาะตัวของคุณสิริยากรวันนี้ลำดับเรื่องเป็นยังไง
แล้วสรุปสุดท้ายผิดไม่ผิดโดนมากโดนน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ขอโทษนะคะสัญญาณไม่ค่อยชัดคุณขวัญช่วย
เรื่องทั้งวันนี้เลยค่ะเล่าเรื่องทั้งวันนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ก็อย่างที่รับปากกับทางตำรวจเอาไว้นะคะว่ากลับมาวันนี้
แล้วก็เข้าไปพบท่านรองยืนยงนะคะตามที่รับปากเอาไว้
แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอน
ก็คือพาไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ ลงบันทึกประจำวันนะคะ
แล้วก็ ขอแวบนิดนึงส่วนตัวก็เลยขอลงบันทึกประจำวันเพิ่มเติม
กรณีว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราอะไรอย่างนี้เราก็ต้องกันไว้นิดนึง
และหลังจากนั้นในช่วงของทางตำรวจเนี่ยก็ส่งตัวเราไปที่ศาล
เพื่อไปทำการเปรียบเทียบปรับแล้วก็วันนี้ก็ได้จ่ายค่าปรับไปแล้วนะคะ
ศาลท่านก็เมตตา สั่งปรับรวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
บาทเนี่ยคือเราถูกตั้งข้อหากี่ข้อหาคะ
ก็สารท่านก็ข้อหานี่แหละค่ะภาษากฎหมายเขาเรียกอะไรอะ
เล่นใช่ไหมเล่นหวยพูดง่ายภาษาเราคือเล่นหวย
แล้วก็สารท่านปรับหนึ่งพันห้าร้อยบาทโดยที่ท่านก็ถามท่าน
ถามค่ะว่ารับสารภาพไหมเราก็บอกรับสารภาพค่ะ
แล้วท่านก็อ่านคำพิพากษาให้ค่ะ เอ๊ะศาลศาลท่านเป็นคนซักถามเองเลยใช่ไหมคะ

ตำรวจหรือว่ามีมีทนายที่ต้องขึ้นด้วยไหมคะคุณสิริยากร

ตำรวจพื้นที่ไปไหมคะตำรวจสพพื้นที่ไปไหมคะ
ก็คือส่งตัวใช่ค่ะมีมีค่ะต้องมี
แต่นึกว่าคุณขวัญถามว่าตอนที่อยู่กับศาลท่าน
ก็คือเราก็ยืนยืนต่อหน้าศาลท่านนะคะ
แล้วก็เราไม่มีทนายไป
ตอนที่ไปหาตำรวจไปที่โรงพักใช่ไหมคะ
แล้วจากขั้นตอนของโรงพักไปที่ศาล
ต้องนั่งรถตำรวจหรือว่านั่งรถของอะไรไปคะ
ตรงนี้พอดีขออนุญาตทาง ท่านร้อยเวรท่านรองยืนยงนะคะ
เพราะว่าเราก็มีพฤติการที่ไม่ได้หลบหนีอยู่แล้ว
เราก็ชัดเจนเราก็ให้ความร่วมมือ
แต่เพียงแต่ว่าช่วงอาจจะเขาเรียกอะไรนะคะ
ทางตำรวจนะคะเขาอาจจะเตรียมเอกสารหรืออะไรอย่างนี้
เราก็แจ้งเจตจำนงว่างั้นเดี๋ยวหนูไปรอได้ไหม
ทางตำรวจก็เตรียมเอกสารไปเลยก็คือก็พบกันนะคะ
เขาก็ทำการส่งตัวที่ศาลแล้วก็เปรียบเทียบปรับค่ะ
ค่ะสารท่านถามหลายอย่างไหมคะ
ไม่ค่ะท่านก็ท่านก็เรียกมาก็เหมือนเหมือนอ่านคำพิจารณาค่ะ
ท่านก็ถามว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เราก็ตอบท่านไปว่าชื่อศิริยากรวงชมพูค่ะ
แล้วท่านก็ถามว่าเราโดนเขาเรียกอะไรนะคะ

คำว่าข้อหาไหมเออหรือเปล่าคะ
ค่ะใช้คำว่าข้อหานะคะเล่นการพนัน
อะไรอะรวบอะไรนั่นแหละค่ะพอดีขอโทษจริงใช้คำไม่ถูกนะคะ
ค่ะค่ะยอมรับสารภาพใช่ค่ะเล่นค่ะ

แล้วท่านก็สั่งเปรียบเทียบปรับค่ะแล้วก็จ่ายค่าปรับแล้วก็ออกมาค่ะ คุณสิริยากรได้ถาม
ตำรวจไหมคะว่าขั้นตอนของคนที่
คุณสิริยากรกล่าวหาแล้วก็ตำรวจจับตัวได้แล้วเขารับสาร
จะเดินหน้าอย่างไรต่อคะ
ก็เห็นทางถามนะคะถามว่าถามไหมถามค่ะ
แล้วก็ทางท่านรองเนี่ย แจ้งว่า

หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวเขาเมื่อวาน

ก็เห็นว่าให้มีการดิฉันใช้คำถูกไหมอะ
สืบประวัติหรือเปล่าเหมือนเหมือนกับว่าเช็คเช็คอะค่ะ
ว่าเขาเป็นเจ้ามือหวยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช็คประวัติว่าเขาเป็นเจ้ามือหรือเปล่า
อันนี้ในความเข้าใจของดิฉันนะคะ
เหมือนกับว่าให้เช็คแบ็คไปอะค่ะ
ก็คือว่าย้อนหลังกลับไปว่าเขามีพฤติกรรมอย่างนี้หรือเปล่า

อย่างเมื่อวานนี้ที่อาจารย์เดชาที่นั่งในรายการกับคุณสิริยากรพูดไว้
ว่าเอ๊ะตกลงเช็คแล้วเนี่ยต้องเช็คให้ถึงเลยไหมคะ
ว่าตกลงใช้กฎหมายฉบับไหน
ตกลงมีมูลค่ารับแทงเท่าไหร่
คือได้ถามรายละเอียดตำรวจไหมคะ?
ตัวนี้ไม่ได้ถามค่ะวันนี้ไม่ได้ถามค่ะ
แต่ถามแค่เกี่ยวกับว่าแล้ว เอ่อ คุณกลักษณ์เนี่ยอุ้ย

คือพี่เขาอะค่ะก็คือว่า

เราก็เลยบอกโอเคดีเดี๋ยวจะรอ

อืมตั้งแต่เราคุยกันเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
จนถึงวันนี้เนี่ยได้คุยกับคนที่เราแจ้งความจับเขาไหมคะ
ไม่ค่ะ
เพราะว่าเขาได้ รับการประกันตัว ใช่ไหมคะ ไม่ได้คุยค่ะ
ค่ะเห็นว่าเขาได้รับการประกันตัวค่ะ

ไม่ได้มีใครติดต่อมาหาคุณสิริยากรวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วตำรวจก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
จากเอกสารที่เป็นโพยหวยห้าสิบกว่าแผ่น
คอมพิวเตอร์ที่ยึดได้เมื่อวาน

คือตำรวจยังไม่ได้บอกอะไรตัวคุณศรียากรเลยใช่ไหมคะ?
ถ้าหมายถึงร้อยเวรที่เป็นคนรับเรื่องของดิฉันน่ะนะคะ
เห็นท่านแจ้งแบบนี้ค่ะว่ามันจะเป็นหน้าที่ของทางหน่วยสืบอีกทีหนึ่งก็คือ
ก็ถามคร่าวเหมือนอย่างที่คุณจอมขวัญถามมา
ก็ถามเขากลับไปแบบนั้นเหมือนกัน
แต่คำตอบที่ทางตำรวจท่านตอบกลับมาก็คือ
ท่านบอกว่าต้องให้เป็นหน้าที่ของทางหน่วยสืบ
ที่จะต้องไปค้นหาข้อมูลตรงนี้ค่ะ
อืม คุณสิริยากรจะเดินหน้าเอาผิดเขาทางวินัย
คือหมายถึงว่าจะกลับไปติดต่อกับหน่วยงานต้นสังกัดเขาอีกไหมคะ
อันนี้ต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเรารอความชัดเจนก็

เพราะว่าจริงแล้วอย่างเรื่องนี้
เลยอยากรู้ว่าจริงเขาน่าจะรู้ระเบียบตั้งแต่แรกไหม
ว่ารัฐวิสาหกิจพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ถ้าประพฤติหรือมีประพฤติการพฤติการแบบนี้
เกี่ยวกับเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างนี้โทษที่พอได้รับคืออะไร

แต่ตั้งแต่วันนั้นที่เราร้องเรียนจนถึงวันนี้
เขาประวิงเวลาเพื่ออะไรอยู่หรือเปล่าเราเราก็ต้องการคำชัดเจนคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะคุณขวัญ อืมค่ะคุณศิริยากรเดี๋ยวถ้าคืบหน้าอย่างไรอาจจะมีนักข่าว
เราก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะคุณฟัน
นะคะงวดที่ถูกคืองวดเดียวกันกับของคุณครูปรีชาของคุณหมวด
หมวดจรูนนะคะที่ต้องบอกชื่อสองคนเพราะสุดท้ายต้องรอสารตัดสินนะคะว่าเป็นของใครนะคะอย่างเป็นทางการ
คือตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็มีการ
ทวงเองนะคะมีการคุยนอกรอบกับหน่วยงานสังกัดของเขา
มีการส่งหนังสือทวงถามให้ข้อมูลกับต้นสังกัดส่วนกลาง
สุดท้ายแจ้งความซึ่งตัวเธอก็โดนด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายศาลท่านก็ปรับไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท พักสักครู่
ช่วงหน้าที่คนอยากจะรู้อีกเรื่องคือเก้าสิบล้านพ่อค้าขายจริงไหม
มีคนที่ซื้อแล้วถูกเก้าสิบล้านจริงหรือเปล่า
หรือพ่อค้ากุข่าวให้ดังจะได้ลูกค้าเยอะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหวยเก้าสิบล้านมาเป็นไงคะตัวเลขเยอะไหมคะ
ล้านตอนแรกก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
เพราะว่าเนื้อข่าวที่มาก็มาว่ามีคนนึงถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านนะคะ
แล้วก็เป็นความซื่อสัตว์ของพ่อค้านะคะ
ที่เมื่อลูกค้าบอกแล้วว่าจะซื้อก็ต้องให้แม้ว่าจะยังอยู่ในมือตัวเอง
ข่าวมันมาทรงนี้ค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นก็ได้รับคำชื่นชม
มีคนอยากจะไปซื้อด้วยอยากจะไปเป็นลูกค้าของพ่อค้าคนนี้
คุณพีชวันนี้ดังมากนะคะคุณผู้ชมคงจะเห็นในข่าวแล้ว
แต่ว่าในระหว่างที่กำลังดัง
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
ก็เปิดประเด็นขึ้นมาว่าต้องการจะตรวจสอบลอตเตอรี่
ของคุณพีชที่บอกว่ามีลูกค้าถูกเก้าสิบล้านว่าถูกจริงหรือไม่
โดยที่จับผิดไปที่ตรงด้านหางนะคะ
คุณผู้ชมด้านหางของลอตเตอรี่
มันก็น่าจะต้องเขียนเหมือนกันกับตัวเลขที่มันอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ภาพของคุณพีชที่ออกมาเนี่ยมันเป็นภาพที่มันไม่ตรงกัน
แม้ว่าภาพมันจะเบลอนะคะแต่ว่าพอขยายมันพอจะอ่านออกได้
ว่าตัวหนังสือมันไม่ตรงกับตัวเลขด้านบน
ก็เลยเป็นที่สังเกตแล้วก็เลยจะขอตรวจสอบ
โดยการส่งไปให้ทางสำนักงานสลากค่ะ ตรวจสอบ
ซึ่งเรื่องนี้เบื้องต้นนะคะทางนักข่าวเนี่ยนะคะ
ขอขอความรู้ขอข้อมูลไปทางสำนักงานสลากนะคะ
ว่าสามารถตรวจสอบได้ไหมบอกได้ไหมว่ามีคนมาขึ้น
เงินเก้าสิบล้านจริงหรือเปล่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะ

เอาเฉพาะที่ได้ข้อมูลมาวันนี้ก็คือว่า
ทางอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะคะ
ก็บอกว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้

ว่าต้องเก็บข้อมูลของผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นความลับนะคะ
แต่ก็เปิดเผยได้ว่า
ล่าสุดนะคะมีผู้มาขึ้นเงินรางวัลไปแล้ว แปดสิบห้า ใบ
ใบเพราะว่าแต่ละงวดจะมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนเก้าสิบใบนะคะ

ทีนี้ค่ะมันยังไม่จบแค่นั้น
คือพ่อค้าคุณพีชก็น้อยใจ
ทางชมรมก็อยากตรวจสอบ
ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยววันจันทร์เอาไปยื่นให้กับทางสำนักงานสลากตรวจสอบ

ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวขอฟังคุณพีชก่อน

ว่ายังไงต่อ

ก็แล้วแต่เขาเขาจะคิดไงก็แล้วแต่
ผมพิสูจน์มาออกผลมาไงผลดีก็ดีผลเสียมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรผมผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้อยากดังอยากอะไรอยู่แล้ว

หมดแล้วครับแล้วแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์แต่ละคนนะครับ
ที่เสพข่าวทุกคนเสพข่าวได้เหมือนกันหมด
กาแฟทุกคนกินแก้วเดียวกันไม่อร่อยเหมือนกันก็มีครับ

ก็ค่อนข้างจะให้สัมภาษณ์จำกัดนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะว่า
แล้วต้องเป็นคดีก่อนไหมหรือสามารถเอาไปขอให้พิสูจน์ได้เลยนะคะ

รอช่วงปลายเดือนกันยายนน่าจะมีความคืบหน้า

ครับอยู่หน้าไทยรัฐนี่แหละมันไปไหนเลย
งั้นเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บนึงเดี๋ยวลูกออกไปหา

ยังไงคือมันจะมีการพิสูจน์ได้ไหม
เคยมีคดีขึ้นสู่ศาลไหมคะ

นะแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าผมผมอยากรู้ว่าเออ
เขาโพสต์เขาโพสต์วันไหนเขาโพสต์ยังไงนะครับอันที่หนึ่งนะ
ประเด็นที่สองเนี่ยโดยโดยธรรมชาติเนี่ยผมผมคิดว่า
คนที่ไปรับเนี่ยมันจะมีรูปเริ่มถ่ายไว้บ้างไหม
จะถ่ายเห็นหน้าเห็นหลังยังไงเนี่ยอะไรนี่เราน่าสนใจนะ
คือของคุณอัชริยะเขาจะไปตรวจพิสูจน์อะไรมันก็มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะ
คือถ้าเขาทำดีเนี่ยก็ต้องเชิดชูเลยนะครับ
เป็นคนซื่อสัตว์สุจริตซึ่งก็มันก็ไม่ใช่ว่าหายากหาได้ง่ายนะ
ในปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามีการตรวจสอบได้มันก็ดีใช่ไหมล่ะอืม
อาจารย์คือจริงเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องขึ้นถึงศาลหรือว่าเป็นคดีแจ้งความอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่หรอกครับไม่คงคงไม่แจ้งความหรอกเพราะเขาบอกว่ามีคน
ข้อที่จริงเนี่ยผมเท่าที่ผมฟังก็บอกว่ามีคนสั่งจองลอตเตอรี่ใช่ไหมอ่า
จองลอตเตอรี่ปัญหาว่าสั่งจองทางไหนก็บอกว่าโพสต์ขึ้นมาลอตเตอรี่หาย
คนที่ซื้อเนี่ยเป็นใครอย่างน้อยผมว่ามันน่าจะมันน่าจะมีข้อมูลที่เขาควรจะบอกได้มากกว่านี้ล่ะ
คนที่เขาคือวันนี้นะผมว่าผมว่าคนที่ถูกน่ะอย่างน้อยเนี่ยนะ
ถึงไม่แสดงตัวไม่แสดงหน้าเนี่ยก็ออกเป็นเงาให้ดูหน่อยได้ไหม
จะยืนยันได้ อันนี้อันนี้คือคือคือสิ่งที่น่าสนไม่ต้องไปพิสูจน์ที่กองสลาก
ไม่ต้องไปพิสูจน์ที่ไหนทั้งสิ้นนะครับเอาดูตรงเนี้ย
เรียกร้องเลยคนที่ถูกเพื่อมาช่วยมาช่วยน้องเขา
ถ้าน้องก็เป็นคนซื่อสัตว์เนี่ยท่านจะคิดว่าท่านไม่เปิดเผยตัว
ก็ไม่เปิดเผยไม่เป็นไรแต่โชว์ตัวหน่อยได้ไหม
แล้วรับเงินมาแล้วเนี่ยแสดงตัวเงินปิดชื่อปิด

วันนี้เราไม่รู้ไงว่าสังคมมันเกิดการลังเลแล้ว
ก็ชื่นชมตอนนี้เกิดการลังเล
ปัญหาว่าจะเคลียร์เนี่ยไม่ต้องฟ้องคดีกันหรอกครับ

อาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้นะคะสมมุติว่าถ้าดิฉันถูกเก้าสิบล้าน
แล้วพ่อค้าที่ขายให้คือคุณพีชแล้วมีปัญหาว่ามีคนไม่เชื่อเขา
หาว่าเขากุข่าวสมมุตินะดิฉันเป็นลูกค้าเก้าสิบล้านของเขาเนี่ยนะคะ
ดิฉัน ดิฉันไม่จำเป็นต้องออกมาเผยตัวอย่างที่อาจารย์ปรเมฆแนะนำนะ
ก็กลัวสิเดี๋ยวโดนลากเข้าไปเดี๋ยวใครยิ่งอยากจะรู้
อยากจะเป็นญาติอยากจะเป็นเพื่อนอยู่นะเก้าสิบล้านเนี่ย ครับคือคือคือ คือ
คือไม่คุณจอมขวัญครับผมบอกไม่ได้บอกออกมาโชว์หน้านะ ทั้งสองคนเนี่ยใช่ใช่
ไปถ่ายถ่ายข้างหลังหน่อยได้ไหมหรือว่าเก้าสิบล้านที่รับแล้วเนี่ย
เอาสมุดมาดูกันหน่อยได้ไหมมันจะได้จบไงหักภาษีแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือเหลือแปดสิบเก้าล้านเท่าไหร่ก็โชว์แต่ตัวเลขปิดชื่อปิด
ผมว่ามันทำได้มันทำได้ผมอยากให้น้องเขาแสดงตรงนี้ดีกว่า
และไม่ใช่อยากให้น้องเขาแสดงอยากให้คนที่ถูกรางวัลเนี่ย
ไปช่วยคนที่ซื่อสัตว์สุจริตหน่อยได้ไหมอย่าไปคิดว่าคนนู้นจะมาเอาคนนี้จะมาเอา
วันนี้สิ่งที่ต้องให้กับน้องเขาถ้าน้องก็ทำอย่างนี้จริงเนี่ย
เอามาเลยเงินเก้าสิบล้านแล้วก็คงไม่ใช่เป็นเงินสด
มันก็คงเข้าธนาคารถ้าเข้าธนาคารเนี่ยผมบอก
เอาสมุดธนาคารมาดูได้ไหมแล้วคำนวณเลย
ภาษีหักเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แสดงตัวเลข
ไม่ต้องเปิดเผยหน้าก็ได้ มันก็จบไง ถูกไหมอ่า
ถ้ารับแล้วถ้ารับแล้วถ้ารับเงินแล้วถ้ามันยังไม่รับเงิน
ก็ถ่ายรูปโชว์เลยแต่ไม่ต้องโผล่หน้าตัวเอง
มันจะเป็นการรู้กันคนสองคนระหว่างคนขายกับคนซื้อ
เข้าใจที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องให้เห็นหรอก
รู้ว่าจริงแล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลมันเป็นความเป็นส่วนตัว
แต่ทีนี้อาจารยิ่งมันมีข่าวแบบนี้ถ้ามันมีคนที่ถูก
ตเตอรี่เก้าสิบล้านจริงนี่ยิ่งไม่อยากจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเลยนะคะ
คือมันไม่ขั้นตอนมันไม่ไปถึงเขาด้วยซ้ำนะอาจารย์
เอาก็ซื้อก็ถูกแล้วก็มีดราม่ากันเอง
ทำไมต้องทำไมต้องออกไปด้วยล่ะเออค่ะยังไงคะ
ไม่คุณจอมขวัญครับน้องเขาอุตส่าห์เก็บไว้ให้
คุณได้เก้าสิบล้านเนี่ยคุณช่วยน้องเขาแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ยุ่งอะไรเลยไม่ต้องเอาหน้ามาโชว์ไปถ่ายกันมาสองคนแล้วให้ดูนี่ไงบัญชีนี้เข้าวันที่เท่านี้
จำนวนเงินเนี่ยเมื่อหักภาษีหน้าที่จ่ายจากกองสลากแล้วเนี่ย
จะเหลืออยู่เท่านี้จะเข้ากี่เล่มก็เอาไม่ดูเข้าวันที่เท่าไหร่นะครับโพสต์มาเป็นข้อความหรือทำอะไรมาก็ได้ให้ให้ดูเพื่อช่วยน้องเขานะ
อยู่ที่การช่วยให้มันจบเร็วขึ้น
อาจารย์แต่ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติไม่ใช้วิธีการแบบนี้
คือถ้าไม่ต้องยุ่งกับคนที่ได้เก้าสิบล้านเลยเนี่ย
วิธีง่ายควรจะมีอะไรคะที่ไม่ต้องไปถึงตำรวจ
ไม่ต้องแบบเป็นคดีเป็นความอะไรกัน
ตำรวจคงไม่เกี่ยวแล้วนะทีนี้ทีนี้บางคนบอกไปถามที่กองสลาก
สลากเนี่ยเขาไม่บอกหรอกเพราะมันเป็นความลับของลูกค้าเขา
ประการที่หนึ่งประการที่สองไปที่กองสลากเนี่ยถ้าถามว่าเลขนี้ขึ้นไหม
เขาอาจจะบอกได้ว่าขึ้นแต่ใครขึ้นหรือไม่เนี่ย
มันก็ไม่รู้อีกแล้วมันมันกี่ใบแล้วมันหมวดเดียวกันไหม
มันมีแต่ใบหน้าใบเดียวใช่ไหมใบหลังมันหมดอะไรก็ไม่มีใครรู้
ถูกไหมครับมันก็จะไม่รู้เอาเลขหน้าถ้าเลขหน้ายังไม่ขึ้นก็ไม่รู้
อันนี้มันคือข้อมูลไงผมบอกว่าวิธีง่ายที่สุด
ถามกองสลากเราต้องยอมรับว่ากองสลากเนี่ย
เขาต้องปกปิดลูกค้าของเขาผู้ที่ถูกรางวัลเขาไม่เปิดเผยหรอก
แต่ว่าเรื่องถ้ามันจบเร็วต้องทำอย่างนี้ครับ
อาจารย์ค่ะสำนักงานสลากเนี่ยไม่ต้องเปิดเผยว่าใครเป็นใครได้ไหมคะ
แต่แค่บอกแค่ว่ามีมีจริง
บอกได้แค่ว่ามีไม่มีอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ก็บอกได้ว่ามีขึ้นแล้วหรือไม่ขึ้น
แต่เขาบอกแต่เพียงว่าขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ละแปดสิบห้าใช่ไหม

อ่า อ่าหรือเขาจะตอบได้ไหมว่ามีใครใครไปขึ้นทีเดียวสักเก้าสิบล้านเนี่ยมีไหม ค่ะ
เนี่ยกำลังจะบอกว่าคือตัวพ่อค้าเองคุณพีชเองเนี่ยนะคะ
เขาก็แนะนำลูกค้าซะด้วยซ้ำไปว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบพลวดเลยหรอก

มันไม่ได้มีใครเอาไปขึ้นเก้าสิบล้านปั้งก้อนเดียวเลยเนี่ยใช่ไหมคะ

ดิฉันเข้าใจถูกป่ะเนี่ยไม่เคยถูกเก้าสิบล้านผมผมก็ถามคุณคุณจอม
ขวัญคุณจอมขวัญถ้าถูกนี่คุณจะไปกองสลากทุกวันไหม

เพราะกองสลากเขาเป็นความลับของเขาอยู่แล้ว
คุณเอาเงินไปขึ้นปุ๊บเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วก็เอาไปไหนก็ไปแล้วเขาก็ไม่เปิดเผยนี่เป็นมารยาท
คนกองสลากที่ผมรู้จักหลายคนก็บอกเขาพูดไม่ได้
เซ็นเสร็จปั๊บทำแคชเชียร์เช็คหรือโอนเช็คก็เข้าพัวไปจบเลย

ใช่ไหมทีนี้ว่าถามว่าโชว์ใบเดียวหนึ่งใบเนี่ยหนึ่งหมวดมันมันมีกี่หมวดมันหมวดไหนบ้าง
อันนั้นคือเป็นสิ่งที่น่าสนใจ อาจารย์ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่พักสักครู่แป๊บเดียวค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงท้ายรายการค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์คะ ค่ะอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยนะคะ ครับผม
คือถ้าลูกค้าเอาไปขึ้นทีเดียวแล้วมาโหจับเป็นเซตขนาดนี้เนี่ยนะคะ
พ่อค้าจะโดนด้วยนะอาจารย์เขาก็คงจะแบบ สุดท้ายแล้วมันตรวจสอบ
มีคนไปขึ้นเมื่อไหร่ยังไงมีทีเดียวรวดเดียวไหม
แต่ว่าต่อให้สำนักงานสลากตรวจสอบได้ ครับ ก็เดี๋ยวนะ
ก็บอกไม่ได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องบอกคะอาจารย์
บอกไม่ได้หรอกบอกไม่ได้แล้วทีนี้อ่าผมมองตัวอย่างนะ
ถ้าเราไปขึ้นวันละใบวันละใบมันจะเป็นข้อสงสัยของกองสลาก
คุณเอามาจากไหนวะเนี่ยเลขมันเหมือนเหมือนเหมือนกันอันที่หนึ่งอันที่สอง
ถ้าผมจะมีถูกหลายใบผมจะแบ่งให้คุณจอมขวัญไปขึ้นเนี่ยผมก็ไม่กล้าแบ่ง
อาจารย์ไม่ไว้ใจดิฉันเหรอคะ
ไม่แน่หรอกดูหน้าตาดีๆไงบางทีไว้ใจยากหรอก
คืออย่างเดียวที่อาจารย์คิดว่าดีที่สุดตอนนี้คือ
คนที่ถูกออกมาช่วยคนขายหน่อยใช่ไหม
ออกมาช่วยเราช่วยกันเชิดชูคนดีไง
ผมบอกเราช่วยเชิดชูคนที่คุณได้ไปเก้าสิบล้านเนี่ย
คุณแค่เอาสมุดมาแสดงให้ว่าเนี่ยเข้าไปเมื่อวันที่เท่านี้
ไปขึ้นวันที่เท่านี้หรือจะมาสถานีเราก็ได้
ใส่หน้าใส่หมวกปิดหน้าปิดตาแล้วมาพูดเลย
ผมว่าผมว่าวันนี้สังคมต้องการคนแบบนี้มาช่วยกัน

เท่าที่อาจารย์ตามข่าวนี้มาอาจารย์ว่า
ความเป็นไปได้มันน่าจะเป็นไปได้ทางไหนได้บ้างคะ
เป็นไปได้ในการในในการในการยังไงนะให้เป็นไปได้ในส่วนไหน อาจารย์ว่า
อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมที่ใครสักคนจะลุกขึ้นมาบอกแบบนี้
เพื่อให้มีลูกค้าเยอะแล้วก็เหมือนกับถูกพิสูจน์ว่า
สุดท้ายเนี่ยโอละพ่อกุข่าวเองคือ
มันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์ทุกวันนี้
มันเป็นไปได้ทุกเรื่อง มันมีต้นทุนสูงมากเลยนะคะคือพอสมมตินะสมมุติว่าถ้า
เรื่องนี้พ่อค้ากุเรื่องจริงสมมุตินะคะ
คือก็จะทำให้เขาก็ลำบากอีกนานเลยนะ
ในการเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยครับมันมันก็ลำบากอยู่แล้วล่ะ
คือถ้าถ้าสมมุติเอาผมยกอย่างว่าถ้าไม่จริงเนี่ย
อะไรจะเกิดขึ้นคือถ้าพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดขึ้นมา
ที่เขาโพสต์ขึ้นมาเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องเท็จเนี่ย คุณจอมขวัญก็ต้องนึกออกถึงคนอีกคนนึงนะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นคือคุณคุณสมพงษ์เลือดทหาร
ที่ตอนนั้นท่านบอกว่าท่านขับแท็กซี่แล้วเก็บเงินได้เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่
จนได้รางวัลไม้บรรทัศน์ทองคำจากท่านท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่าน
เสนันขจรประสาทได้ และยังได้ เงินรางวัลอีกสองแสนกับห้าร้อย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อพอเป็นเรื่องโอละพ่อเสร็จปุ๊บ
มันก็เลยถูกดำเนินคดีโทษจำคุกสามปีได้ให้คืนสองแสนกว่า
เห็นไหมตรงเนี้ยถ้าเราพอมาพูดตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นปัญหา
ผมถึงบอกว่าคนที่ถูกไปเนี่ยออกมาช่วยน้องเขาหน่อยได้ไหมเออให้มันเป็น
ให้ให้เห็นว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
แล้วสังคมเราก็จะได้เชิดชูคนเก่งคนดีไง อาจารย์ค่ะอันนี้ชวนคุยนะคะ
คือที่ที่ฉันถามแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไร้เดียงสานะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ในกรณีว่าถ้าจะมีใครกุเรื่องกุข่าวโกหกคือมันเกิดขึ้นได้
แต่ที่ถามอาจารย์ในจังหวะนี้คือมันเพิ่งมีข่าวสามสิบล้านไง
มันเพิ่งมีข่าวหวยสามสิบล้านแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
หรือว่าคนที่ติดตามข่าวก็ช่วยกันตรวจสอบด้วยไงแล้วถ้าสมมุติ ครับ
มันไม่มีคนถูกเก้าสิบล้านเขาจะมาเป็นข่าวเพื่อเหมือนกับ
มันเป็นมันเป็นต้นทุนการทำงานเขาเลยนะคะคือถ้ามันไม่จริง
คือแปลว่าเขาก็จะโอ้โหอาจารย์ อืม อืม
ถ้าเรานั่งอยู่ด้วยกันเราก็จะทำหน้างงใส่กัน
โดยไม่รู้จะถามกับตอบอะไรเนอะอาจารย์เนาะ
คือคือมันอย่างนี้คือถ้าคือถ้ามันพิสูจน์ได้เนี่ย
ผมบอกมันจบเรื่องใช่ไหมอัจฉริยะที่ออกมาเปิดเผยก็ต้องมา
อาจจะต้องขอโทษเขาบ้างนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สอง
ถ้ามันไม่จริงเนี่ยผมว่ามันก็มันก็เท่ากับเราจะได้เห็นอะไรอีกบางเรื่อง
ในสังคมไทยที่มีมีอะไรแปลกพิษดารให้เราดูอยู่เรื่อยนะครับ
ตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นไหม
ถ้าเราสังคมเราอยากรักษาคนดีก็ต้องทำอย่างที่ผมว่าแหละวันนี้
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมยอมเป็นผมเนี่ยผมยอมและประการที่สองเนี่ย
ถ้าคนที่ซื้อเขาสั่งซื้อเขาไม่มาเอาเนี่ยนะขนาดสามสิบล้านยังขอแบ่งสิบห้าล้านเลย
แล้วเก้าสิบล้านเนี่ยโอ้ จะไม่ตาลุกตาวาวมั้งเหรอ
แม่ อาจารย์เอาอย่างนี้ถามกันตรงค่ะ อาจารย์รู้วงในมาบ้างไหมข่าวเนี้ย
ไม่รู้ครับไม่รู้แต่เพียงแต่ว่ามันบางทีมันยัง
มันคือถ้าถ้าน้องเขาบอกว่าเขาทำแจ้งอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ย
คนดีอย่างนี้ต้องได้รางวัลหนักเลยนะเก้าสิบล้านแล้วไม่เห็นแก่ของตัวเองเลยเนี่ย
ผมว่ามันต้องสุดยอดมนุษย์เหมือนกันนะที่จะไม่วอกแวกเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจริงแล้วถ้าไม่มาขึ้นก็เก็บไว้เฉยก็ได้
เก็บไว้เฉยเงียบนะครับรอให้เขามาทวงถามดีไหม
เป็นผมนะเป็นผมนะผมผมจะยังไงผมก็ผมจะลอยเขามาถามแหละเผื่อไม่มา
เพราะมันแพงเที่ยวนี้มันแพงมันแพงกว่าสามสิบอีกสามสิบยังมีขอแบ่งเลย
ที่เก้าสิบนี่นั่งเฉยนั่งเฉยเนี่ยไม่โพสต์ไม่บอกอะไรเลยเนี่ย
จบเลยนะครับ เอางี้ให้อาจารย์ปรเมฆสรุป
เอางี้ดิฉันสรุปเองดีกว่าหมดเวลาแล้วอาจารย์ที่ฉันสรุปถูกไหมก็คือว่า
อาจารย์จะบอกว่าไม่ต้องใช้หน้าที่ใครทั้งนั้นแหละเพียงแค่คนที่ถูกเก้าสิบล้านหยิบยื่นน้ำใจมา ช่วยพ่อค้าคนดีหน่อยครับ
ถูกเก้าสิบล้านคนที่ถูกเก้าสิบล้านหยิบยื่นน้ำใจมาให้พ่อค้าเขาหน่อย
โดยไม่ต้องมีอะไรกำนงกำนันมากกว่านี้แล้วก็ได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละ
สิ่งสิ่งสิ่งที่เขาต้องการนะผมบอกสิ่งที่เขาต้องการคือชื่อเสียงของเขาณ เวลานี้เหมือนกับชื่อเสียงเขาถูกทำลายไงอ่า อ่า
อ่าเครดิตของ เขา ค่ะ อืม ว่าหาว่า โพสต์ขึ้นมา แล้วคนมาซื้อเป็นหมื่นเลยมา ซื้อกันเยอะแยะเลย
ตเตอรี่ขายดิบขายดีแถมยังมีคนไปเที่ยวลือว่า
กลุ่มนี้เขามีลอตเตอรี่ขายเยอะแล้ววันนี้เขาขายได้เยอะจนจนจนแผงแตกเลย น่าสนใจใช่ไหมอืม ค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้วันศุกร์เดี๋ยวรอเสาร์อาทิตย์เผลออาจารย์มีความคืบหน้ามาคุยกันใหม่นะคะ
ได้ครับ อาจารย์ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมลากันไปเลยนะคะ ครับสวัสดีครับ
ส่วนความคืบหน้ารายละเอียดของ เก้าสิบ ล้าน เดี๋ยวคนที่ ไม่รู้ซื้อบ้างหรือเปล่านะคะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิเล่าให้ฟังละเอียดยิบเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ